คุณผู้ชมคะมินนี่ในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ใช้คำว่านารีพิฆาต
คือก่อนหน้านี้นะคะเธอก็ถูกเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา
นี่ถูกมองว่าเป็นสารตั้งต้นนะคะที่ทำให้เรื่องมันโยงไปถึง
การออกหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊กการออกหมายจับตำรวจใกล้ชิดบิ๊กโจ๊ก
แปดนายรวมถึงพลเรือนรวมแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าคน
ทีนี้เมื่อวานนี้ตอนค่ำมินนี่มาที่กองบังคับการตำรวจนครบานห้า
มินนี่ตั้งใจมาเจอนักข่าวตั้งใจมาคุยกับนักข่าว
มินนี่มาเปิดใจหรือบางสื่อก็บอกว่ามินนี่เปิดหน้าชน
คือประเด็นสำคัญที่อยากฟังจากมินนี่มีสองเรื่องนะคะพี่อุ๋ย
เรื่องแรกก็คือเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์กับทางพันตำรวจเอกภาคภูมิ
เรื่องที่สองก็คือเว็บพนันออนไลน์ อืม
เพราะว่าเรื่องเว็บพนันออนไลน์มันก็จะโยงไปถึงเรื่องของเส้นเงินใช่ไหมคะ
ว่าใครไปเกี่ยวเนื่องอะไรยังไงบ้างคือเมื่อค่ำวานนี้นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ดูแล้วแหละมินนี่ปรากฏตัว
หลักที่เธอพูดเมื่อคืนน่ะนะคะก็คือไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
เธออยากจะออกมาพูดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและปกป้องลูกชายหกขวบที่เล่นโซเชียลมีเดียเป็นละ
กดดันบังคับให้เซ็นชื่อแล้วระบุว่าพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
แต่เธอก็ไม่ยอมเซ็นรวมถึงเธอพูดไปถึงภาพที่เป็นภาพเธอกับพันตำรวจเอกภาคภูมิ
อยู่ในมือถือของเธอเธอไม่เคยโพสต์ที่ไหน
แล้วภาพในมือถือของเธอมันถูกเผยแพร่ออกไปได้อย่างไร
เพราะว่าตอนที่เธอถูกจับตำรวจเอามือถือของเธอไปด้วย
แล้วเธอก็พูดถึงชื่อตำรวจด้วยนะคะ
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยตามต่อว่า
ที่เธอพูดเมื่อวานวันนี้มันจะมีประเด็นอะไรต่อเนื่องยังไงบ้างไหม
วันนี้มินนี่ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ให้แสดงความคิดเห็นอะไรเลย
คนใกล้ชิดของมินนี่บอกสื่อว่ามินนี่ของงดให้สัมภาษณ์นะคะ

เมื่อวานมินนี่บอกว่าขอพูดเฉพาะเรื่องส่วนตัวที่กระทบกับเธอ
เรื่องคดีเดี๋ยวให้ทนายของเธอดำเนินการ
คนใกล้ชิดมินนี่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการไปพบกับทนายอนัญชัยชายเดช
ทนายความของบิ๊กโจ๊กและตำรวจทั้งแปดนายนะคะ
จะไปพูดคุยหารือเกี่ยวกับคดีความที่เกิดขึ้น
ส่วนบรรยากาศบ้านของมินนี่แถวแถวรามคำแหงในกรุงเทพบ้านเงียบ
ล็อกกุญแจเอาไว้รอปภหมู่บ้านบอกว่า
ตั้งแต่ที่มินนี่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเมื่อวานนี้
มินนี่ก็ไม่ได้กลับเข้ามาบ้านหลังนี้นะคะ
บ้านหลังนี้ก็จะมีแม่บ้านอยู่คนเดียว
คือมินนี่มาอยู่โครงการนี้ได้ประมาณสองปี

มารอปภหมู่บ้านบอกว่ามินนี่ก็เป็นลูกบ้านอัธยา
รักเป็นกันเองไม่เคยมีปัญหากับใคร ยังไม่กลับแต่วันแม่บ้านเขาก็อยู่นั่นน่ารักครับ ใช่ครับแกเป็นคนน่ารัก คุยดีเหรอ อ๋อแสดงว่าเพื่อนบ้านอะไรเขาก็อัธยาศัยกันดี ใช่ครับแกเป็นคนอัธยาศัยดี คือเมื่อวานน่ะนะคะที่มินนี่คุยกับสื่อบอกว่า
สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือเดินทางไปบ้านที่จังหวัดเลย
ขอโทษครอบครัวที่เธอทำให้ได้รับผลกระทบกันไปหมด
ปรากฏว่าที่บ้านของมินนี่ที่จังหวัดเลย
ก็ปิดเงียบเหมือนกันไม่มีคนอยู่บ้าน
มีรถจอดอยู่ในโรงจอดรถประมาณสักห้าคันได้นะคะ
ดังนั้นวันนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรออกมาเพิ่มเติมจากมินนี่ค่ะ
อ่าทนายนัญชัยก็บอกว่าก็รอที่จะพูดคุยอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าคือมินนี่ก็เป็นส่วนผัวพันมาถึงลูกความของทนายนัญชัย
ก็คือบิ๊กโจ๊กแล้วก็ตำรวจทั้งแปดนายที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้พูดถึงทนายนัญชัยเนี่ยนะฮะ แม่ภาพเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
บิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อที่บิ๊กโจ๊กไปแสดงความยินดี แล้วก็โอบเอวกันอยู่
แต่ทนายนัญชัยเนี่ยที่บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมี big surprise
ซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรนะคนเนี่ยไปโยงนะ
โยงจากเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่บอกจะประกาศสัปดาห์หน้า
เนี่ยแล้วล่าสุดวันนี้เนี่ยทนายนัญชัยชายเดชนะฮะทนายความของบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็แปดในตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กนี่โพสต์แบบนี้นะฮะ
มีภาพแบบนี้เลยบอกเกาทัน เมื่อขึ้นสายก็ต้องยิงเต็มเหนียวและตรงเป้าหมาย
เกาทันคือธนูนะฮะคือเนื้อหาที่ทนายนัญชัยโพสต์เอาไว้นะครับ
เมื่อสิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีนี่เองนะครับ
บอกธนูเมื่อขึ้นสายแล้วต้องยิงให้เต็มเหนียวและตรงเป้าหมาย
ขณะที่แม่ทัพออกรบอยู่บนหลังม้าได้เล็งและยิงลูกธนูออกไป
ยังศัตรูฝ่ายตรงข้ามทุกดอกที่ยิงออกไปถูกศัตรูอย่างแม่นยำ
จนศัตรูถึงแก่ความตายและกำลังเล็งจะยิงอีกหนึ่งดอก
ไปยังแม่ทัพของศัตรูซึ่งหากยิงธนูดอกนี้ไป
การรบครั้งนี้จะชนะทันที แต่ในขณะที่แม่ทัพกำลังจะยิงธนูนั้น
มีพระราชองค์การจากห้องเต้ว่าให้ถอยทับเพราะศัตรูขอเจรจา
แม่ทัพจะทำอย่างไร นี่ฮะแล้วบอกว่าถ้าถามผม
ผมจะตอบว่าเกาทันเมื่อขึ้นสายแล้วก็ต้องยิงให้เต็มเหนียวและตรงเป้าหมาย
ถ้าผมเป็นแม่ทัพผมยิงแม้จะขาดราชองค์การและแม้จะกลับมาถูกตัดหัวก็ตาม
เพราะแม่ทัพจะชนะศึกครั้งนี้ทันทีศัตรูจะเกรงกลัวไม่กล้าต่อกรอีกต่อไป
ในสนามรบแม่ทัพย่อมใหญ่กว่าฮ่องเต้ แล้วถ้าท่านเป็นแม่ทัพ
ท่านจะตัดสินใจอย่างไร ถ้าฟังแบบนี้นะถ้ามิวตั้งข้อสังเกตนะ
ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะที่บอกว่าห้องเต้บอกให้ถอยทับเพราะศัตรูขอเจรจา
อ่า ห้องเต้ให้ถอยทับศัตรูขอเจรจายังไงเนี่ย
นั่นนี่ไหนบอกอะไรนะไม่มีมวยล้มต้มคนดู สัปดาห์หน้าจะมี big surprise
ค่ะ เพื่อคลายข้อสงสัยนะครับ เราก็โทรไปหาทนายนันชัยเลยนะฮะ
คือวันนี้แกก็ปลีกวิเวก บอกรอมินนี่อยู่ยังตามหามินนี่ไม่เจอ
นัดจะคุยกันว่าเรื่องขดงคดีที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน
ทีนี้ไปกันใหญ่เลยโทรหาทนายเปี๊ยกทนายนัญชัย
บอกหามินนี่ไม่เจอขนาดทนายบิ๊กโจ๊กตามหามินนี่ไม่เจอ
แล้วมาโพสต์เรื่องเกาทันนี่ใช่ไหมเรื่องธนูนี่ใช่ไหม
อะไรนะศัตรูขอเจรจา เนี่ยเราถามไปยังทนายนันชัยนะครับ ค่ะ
ทนายชัยบอกว่าเนี่ยพอคนสงสัยกันเนี่ย
ขอยืนยันกับไทยรัฐทีวีอย่างนี้นะฮะไม่ได้ถอย
ที่โพสต์ไปเนี่ยคือเพื่อยืนยันว่าเดินหน้าต่อนะ อืม
เอ้าแล้วมันยังไง ทนายอนัญชัยบอกว่าแม่ทัพเนี่ยก็คือทนาย
อ่าส่วนฮ่องเต้ก็หมายถึงบิ๊กโจ๊ก ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรสัญญาณจากบิ๊กโจ๊กว่า
ให้ถอยทับหรือศัตรูขอเจรจาอะไรทั้งสิ้นแล้วศัตรูเนี่ยขอให้เข้าใจกันด้วยว่าไม่ใช่บิ๊กต่อ
ค่ะ ศัตรูเนี่ยหมายถึงคู่คดีของตำรวจแปดนายและบิ๊กโจ๊ก
คือชุด พี ซี ที ไม่มีการขอเจรจาอะไรด้วยเพียงแต่เปรียบเปรยว่า ค่ะ
เมื่อคดีมันเดินมาแล้วแล้วผมเป็นทนายความให้เนี่ย
ผมลุยอย่างเดียวไม่มีถอย ขอยืนยันว่าบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเนี่ย
ความสัมพันธ์เนี่ยเขาดีกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วไม่เกี่ยวข้องกับคดีที่ทำอะไรอยู่ในตอนนี้ด้วย

ถ้าเหตุสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมีการห้ามเพิ่มอะไรเนี่ย
ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคุณต้องฟังแม่ครับ
คุณจะมา เอ่อ ฟังว่าหยุดก่อนนะเจรจากันแล้วเนี่ยอ๋อไม่ได้ครับ
ยังครับฮ่องเต้เขาเฉยเขาไม่เกี่ยว

ห้ามให้สัมภาษณ์แกก็ฟังผมอะ

ใช่ไหมฮะเพราะว่าพลาดทีนึงสะเทือนถึงดวงดาว

คือคนมันถามเยอะไงภาคภูมิเข้าใจไหมฮะ
ถามพี่ว่าเออเนี่ยจูบปากกันแล้วยุติศึกแล้วแล้ว
ไม่ได้ทะเลาะกันนู่นผมกับ พีซีทีอะไรของเขานู่นน่ะ นี่เห็นไหมแต่ตอนนี้รอมินนี่อยู่

ทีนี้บิ๊กเซอร์ไพรส์สัปดาห์หน้าทนายนันชัยบอกว่ายังมีเหมือนเดิมนะฮะ
แต่ว่าทีแรกมีข่าวว่าจะประกาศตอนวันอังคาร
บิ๊กเซอร์ไพรส์วงการศรีกากี
ทนายนัญชัยบอกกับผมว่าขอเลื่อนเป็นวันพฤหัส

แต่บิ๊กเซอร์ไพรส์ในวงการศรีกากีสะเทือนวงการศรีกากีไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีของบิ๊กโจ๊กกับ พี ซี ที
ตำรวจแปดนายกับพีซีทีพนันออนไลน์มินนี่เลยไม่เกี่ยวเลย

ก็รอฟังนะคะบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรก็แล้ว
แต่ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยประชาชนรอฟัง
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็พยายามจะสัมภาษณ์พูดคุยกับพันธบรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะคะ
เป็นหนึ่งในแปดตำรวจที่ถูกออกหมายจับและดำเนินคดี
เป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กที่ต้องไปถาม
ก็เพราะว่ามีภาพใกล้ชิดกับมินนี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับมินนี่
ทีนี้ที่อยากจะคุยด้วยก็เพราะว่าเมื่อวานนี้พอมินนี่ออกมาเปิดใจเปิดหน้าชน
พันตำรวจเอกภาคภูมิจะว่ายังไงบ้าง
ซึ่งก็บอกว่าได้ฟังแล้วนะคะที่มินนี่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ข้อเท็จจริงก็เป็นจริงตามนั้นน้องเขาพูดความจริงทั้งหมด
ความจริงก็คือความจริง
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่าการที่ชุดจับกลุ่มทำแบบนั้นน่ะ

ส่วนแรกคือมินนี่เสียหายเพราะถูกบังคับ
ส่วนที่สองคือมินนี่เสียหายเพราะภาพที่หลุดออกมา
รวมถึงพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิก็เสียหายไปด้วย
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเก็บพยานหลักฐานเนี่ย

แล้วมันหลุดไปอยู่ในมือบุคคลภายนอกได้ยังไง

ก็เลยอยากจะถามกลับไปว่าเจตนาคืออะไร

แทนที่จะนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นพยานในคดี
น้องเขาพูดเขาต้องพูดความจริงอะครับ ทั้งหมดนะครับถ้าน้องเขาพูดมันเป็น
ความจริงความจริงก็คือความจริง การเก็บพยานฐานเนี่ยมันทำโดยตำรวจนะครับ
โดยโดยตำรวจแล้วหลุดไปอยู่ในมือบุคคลภายนอกเนี่ย โดยเจตนาของเขาคืออะไร
ทำไมไม่เอาเป็นใช้เป็นพยานในคดีเท่านั้น
เอาออกมาเปิดเผยเนี่ย มันจะคิดเป็นเจตนาอย่างอื่นยังไงล่ะครับ แล้วคนที่เสียหายคนก็คือผม คือครอบครัว
ผม เขาไม่ได้สนใจในเรื่องเรื่องคดีหรอกเขาต้องการทำต้องการทำให้

คือพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่าก็ไม่อยากจะไปกล่าวหา
หรือไปมองว่าเป็นเรื่องของการดิสเครดิตนะคะ
คือจริงแล้วถ้าตำรวจมีพยานหลักฐานอะไร
ก็ควรจะว่ากันไปตามกระบวนการ
สิ่งที่ติดใจก็คือการออกหมายจับและการออกหมายค้น
คือติดใจประเด็นนี้ประเด็นเริ่มต้นเนี่ย
ทีนี้ยิ่งฟังมินนี่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้
ก็ยิ่งมองว่าโอ้โหมินนี่นี่ต้องมาเป็นพยานเพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกนะคะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นไปตามมินนี่บอก
คือคบหากันช่วงสั้นแล้วก็จบไป
พอมินนี่ถูกจับก็ไม่ได้คุยกับมินนี่
ส่วนจะมีการพูดคุยหารือทิศทางการสู้คดีอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าคดีของมินนี่มันก็ว่าไปแล้วใช่ไหมคะ

ส่วนคดีของทางพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิกับ
ตำรวจอีกหลายนายรวมถึงพลเรือนเนี่ยค่ะ
มันเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เพิ่งมอบหมายให้ทนายความดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่นะคะ
เขาก็แจ้งข้อหาเรื่องพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงินเอาไว้เนี่ย
ก็มาพบเจ้าหน้าที่บอกต้องการให้คำให้การเพิ่มเติมนะ
ระหว่างนี้เธออยู่ในการประกันตัวสู้คดีเนี่ยนะครับ
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มินนี่หญิงสาววัยยี่สิบหกปีคนนี้บอกเนี่ย
บอกเธอต้องการเปิดหน้าชนนะอยากตอบคำถามสื่อทุกอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์รู้จักใครไม่รู้จักใคร
แต่เรื่องสำนวนคดีหลักเนี่ยให้ทนายความดำเนินการ
แต่เธอบอกว่าไอ้ภาพที่หลุดมา ข้อมูลแชทต่างที่หลุดมาเนี่ย
มันหลุดมาได้ยังไงนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง
เธอไม่เคยเอาออกมาเปิดเผยนะฮะแล้วมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเธอ
เอาโทรศัพท์เธอไป วันนั้นมินนี่บอกว่ามีตำรวจสองคน
คนนึงเนี่ยจำได้ชื่อเจ อีกคนนึงไม่รู้จักชื่อแต่ตัวสูงสูงผิวคล้ำหน่อย
มายึดโทรศัพท์มือถือเธอไปซึ่งเธอมีอยู่เครื่องเดียว
แล้วทีนี้เนี่ยก็มาบังคับจะให้เธอเนี่ยยอมรับเขียนยอมรับสารภาพเรื่องการทำเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็ให้ยอมรับสารภาพว่าพันเอกภาคภูมินะมีส่วนได้ส่วนเสียกับการทำเว็บพนันออนไลน์
แต่เธอไม่เขียนเพราะเธอไม่ได้ทำแล้วมันก็ไม่ใช่ความจริง
สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอบอกพอมาวิเคราะห์ย้อนไปถึงวันนั้นที่ถูกจับเนี่ย มันเป็นไปได้หรือเปล่า
พอเธอไม่ยอมนะที่มีความพยายามจะใช้เธอเป็นเครื่องมือเนี่ยก็เลยใช้วิธีการปล่อยภาพแบบนี้ออกมา
ซึ่งหลังจากนี้จะให้ทนายเข้ามาดูแลถ้าเกิดมันเป็นการทำไม่ถูกต้องก็จะฟ้องกลับจะดำเนินคดี
ประมาณตีสามกว่าที่หนูถูกจับกลุ่มตรวจค้น
สองสองตำรวจคนนี้ก็ยังมาบังคับเพื่อที่จะให้หนูเขียนว่า
ให้เขียนระบุว่านายภาคภูมิหรือพี่หนึ่งเนี่ย
มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนูในการทำเว็บพนันร่วมกัน

เธอบอกอะไรนะตำรวจที่สนิทกับเธอที่สุดในชุดที่มาจับกลุ่ม
แสดงว่ารู้จักหรือยังไรเนี่ยแต่เธอบอกเธอจำชื่อได้คนหนึ่งนะฮะ
พลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
เป็นหัวหน้าศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
นี่เช้าวันนี้นักข่าวก็ไปรอถามนะฮะ
แต่ท่านปฏิเสธการให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
ว่าเรื่องความคืบหน้า คดีเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
จากมินนี่ที่เชื่อมโยงไปถึงตำรวจแปดนาย นะฮะหรือว่าจะขยายผลต่อ
ไปถึงใครต่อใครเนี่ยนะครับประเด็นที่มินนี่บอกนะฮะ
ว่าชุดจับกลุ่มมีชื่อเจกับอีกคนนึงเนี่ย ยึดโทรศัพท์มือถือเธอไป
เอารูปเอาข้อมูลไปเผยแพร่เนี่ยนะครับ
เรื่องนี้ทางพลตำรวจโทไตรรงบอกว่า
ทุกอย่างอยู่ในสำนวนการสอบสวนไม่ขอให้รายละเอียด
แต่ยืนยันว่าชุดจับกลุ่มปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมาย
และขณะนี้นายกรัฐมนตรี
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายแล้ว
กรณีการเข้าค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กนะฮะซึ่งจากนี้ไปต้องรอผลการพิจารณาจากคณะกรรมการ
วันนี้ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเพิ่มเติมเลยนะฮะ ปกติตั้งแต่เกิดคดีใหม่ๆท่านก็ให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยๆนะครับแต่นักข่าวก็บอกว่าวันนี้ก็ดูเคร่งเครียดกว่าทุกวัน หรืออาจจะมีประชุมตั้งแต่เช้าก็ได้
มีประชุมด่วนกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
เกี่ยวกับกรณีการเข้าค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะทีมข่าวของเราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปดู

คือใคร ลูกน้องบัญชีชื่อ ชื่อปราง เป็นลูกน้องบัญชีค่ะ ชื่อปรางค่ะ
ชื่อจริงชื่อ อรณีนามสกุล เอ่ออรณีค่ะ
ไม่แน่ใจอรณีนามสกุลอะไรพี่ ทรงอรุณ ทรงอรุณท
ทองอรุณ อ่าเป็นลูกน้องเราเนาะซึ่งเขา อ่าส่งยอดใช่ไหมครับ
ส่งยอดการพนันนะคะ เป็นยอดสรุปรายรับรายจ่ายเนาะเว็บ
นำกำลังบุคคลบ้านของบินนี่ย่านรามคำแหง
กรกฎาคมปีหกหกนี้นะคะ ขยายผลมาจากเครือข่ายเว็บพนัน
ซึ่งก็จะเห็นว่าตำรวจได้สอบถามมินนี่
นี่ก็คือที่ใส่หมวกอะค่ะใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกแก๊ปก้มหน้าอยู่
ตอบคำถามหลายคำถามตำรวจก็ถามด้วยความสุภาพ
ตำรวจแบบนะคะตลอดเลยเรียกแบบน้ำเสียงนุ่มนวลนะคะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นคำถามที่ให้มินนี่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาสอบถามว่าผู้หญิงในภาพเป็นใคร
เธอก็บอกว่าเป็นลูกน้องเธอชื่ออรณีตำรวจก็เอาภาพมาให้ดู
ถามว่าใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่
ไลน์ตำรวจเอามาให้ดูก็เป็นไลน์ของอรณีจริง
เปิดข้อความการคุยกันของอรณี
มีการส่งตารางสรุปยอดการทำเว็บพนัน
ส่งเข้ามาในไลน์ของมินนี่ค่ะเจ้าตัวก็พยักหน้า
ตำรวจก็ถามว่าโทรศัพท์ที่อยู่ในมือของตำรวจอะ
มินนี่ก็พยักหน้าว่าเนี่ยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เป็นของมินนี่

เขาไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
แต่ว่าท่านไตรรงค์หัวหน้าชุดจับกลุ่มก็บอกว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีหลักฐานมันก็อยู่ในสำนวนอยู่แล้ว
นะครับทุกผู้ชมครับทีนี้ไอ้ภาพที่ว่ามินนี่เขาบอก
เขาไม่เคยเผยแพร่กับใครแล้วมันหลุดมาได้ยังไงเนี่ย
ภาพที่ถ่ายกับพี่เอสุภาชัยที่เป็นผู้จัดดาราชื่อดังเนี่ยนะฮะ
คือมันก็เห็นกันครั้งแรกก็ตอนที่คุณอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เอามาให้กับนักข่าวดูนะครับแล้วก็พูดถึง พี่เอบอกอยากให้พี่เอออกมาบอกว่าเอ๊ะ
รู้จักไม่รู้จักมินนี่อย่างไรมินนี่เนี่ยไปเจอกันที่งานนั้นได้ยังไง
ซึ่งพี่เอยังไม่ได้มาตอบอะไรแต่ว่าคนใกล้ชิดบอกว่าความจริงแล้วพี่เอไม่ได้รู้จักหรอก
พี่เอก็รู้จักกับทางภรรยาของบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กโจ๊กนะ
เป็นคนใต้ด้วยกันไปช่วยงานศพคุณพ่อของบิ๊กโจ๊กอยู่ตลอด
วันนี้คุณอัจฉริยะนะครับ ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะรวมทั้งการออกมา
เปิดหน้าชนให้สัมภาษณ์ของมินนี่เมื่อวานนี้นะครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่าพอได้ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเด็กเล่านิทาน
คิดว่าน่าจะท่องมาตั้งแต่สิงคโปร์ถึงพูดเหมือนในกระดาษทั้งหมด
เพราะเมื่อวานทนายความจะแจกเอกสารมาแผ่นหนึ่งนะฮะเป็นคำชี้แจงของมินนี่
คุณอัจฉริยะบอกว่ามินนี่เนี่ยยิ่งพูดยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่
เพราะขัดแย้งกับสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองพบตรให้สัมภาษณ์เอาไว้ ซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกเจอมินนี่แค่ครั้งเดียว
แต่มินนี่เมื่อวานนี้บอกเจอบิ๊กโจ๊กสองสามครั้ง
รวมทั้งมันขัดแย้งกับคำให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ที่บอกว่าไม่เคยพามินนี่ไปงานเลี้ยงที่มีคลิปร้องเพลงร่วมกับบิ๊กโจ๊ก
แต่มินนี่บอกว่างานเลี้ยงดังกล่าว พันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นคนพาไป
คุณอัจฉริยะยังตั้งข้อสังเกต ประเด็นเรื่องที่พันตำรวจเอกภาคภูมิยืมเงินมินนี่
โดยมองว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะเป็นถึงตำรวจยศพันตำรวจเอก
จะไปยืมเงินเด็กกระโปโลมันเป็นไปได้หรือไม่
อยากให้สังคมให้ความสำคัญเรื่องบัญชีมามากกว่าในตอนนี้
มินนี่ถึงมีบัญชีม้าอยู่กว่าหนึ่งร้อยเล่ม
เมื่อวานนี้ก็คือเด็กเล่านิทาน นะ ก็คือมีโพยมาอยู่แล้วนะครับตามที่ทนายความเขาเรียบเรียงมาให้นะ ก็ผมเอาประเด็นหลักๆก่อนก็คือว่า อ่าพี่โจ๊กเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่สโมสรตำรวจว่าเจอมินนี่วันที่มีการร้องคาราโอเกะกันนะครับครั้งเดียวแต่มินนี่บอกว่าเจอพี่โจ๊กสองสามครั้งเห็นไหมก็ไม่ตรงกันละระดับพันตำรวจเอกจะไปยืมเด็กกับโปโล มัน
ผมว่ามันไม่คือเอาง่ายว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญเรื่องยืมเงินสาระสำคัญคือบัญชีม้าทำไมอยู่กับบินนี่
มินนี่เนี่ยเป็นร้อยเล่ม อืมแล้วบัญชีของผู้ต้องหายาเสพติดอะทำไมถึงไปอยู่กับมินนี่
แล้วทำไมลูกน้องเขาเนี่ยที่อยู่บ้านเขาเนี่ยทำไมถึงออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชีม้า ทีนี้รูปที่คุณอัจฉริยะ นำมาให้สื่อมวลชนดูเมื่อ สามสี่ วันก่อนที่มินนี่เนี่ย
ไปถ่ายภาพร่วมกับบิ๊กโจ๊กภรรยาบิ๊กโจ๊กแล้วก็พี่เอสุภาชัย เรื่องนี้นะฮะที่มินนี่ก็ตั้งคำถามว่ามันหลุดมาได้ยังไง
แต่มาจากสื่อบางสำนักที่มีการเปิดเผยภาพข่าวนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว และไม่รู้สึกหนักใจหากจะถูกฟ้องร้อง
ดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายซึ่งเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้แต่ตัวเองก็พร้อมจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
ยังยืนยันว่าไม่ได้นำข้อมูลส่วนบุคคลของตำรวจออกมาเปิดเผย
เพราะตัวเองก็รู้จักกับตำรวจทั้งแปดนายนี้เหมือนกัน ผมไม่ได้กังวลเพราะว่าไปดูได้ว่ารูปเนี่ยผมตั้งคำถามถึงพี่เอแต่ว่าพี่เอเนี่ยนะรู้จักไหมอ่าก็จะให้ทางเจ้าที่ พี ซี ที เนี่ยใช้พี่เอมาสอบถามในฐานะพยานนะครับผมไม่ได้ไปกล่าวหาใครถ้าเสียหายก็ไปฟ้องผมนะเพราะผมก็ยืนยันได้ว่าอันเนี้ยนะเราไม่ได้มาจากใครเลยเพราะว่ามีช่องอื่นเล่น
ส่วนภาพล่าสุดเช้าวันนี้นะครับบิ๊กโจ๊ก ไปหาบิ๊กต่อถ่ายภาพร่วมกันนะฮะนี่ฮะ
เรื่องนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อรูปคดี
เป็นเพียงการไปแสดงความยินดีกันเฉยๆ เชื่อว่าบิ๊กต่อก็คงต้องบังคับใช้กฎหมาย
ไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอน
ย่านรามอินทราสามสิบกรกฎาคมอะค่ะขยายผลมาจากเครือข่ายเว็บพนัน
ประธานทีมฟุตบอลลำพูนวอริเออร์
เมื่อกี้พูดผิด พูดเป็นลิเวอร์พูล ขอโทษแฟนบอลลิเวอร์พูล
ลำพูนวอริเออร์บอส บอสตาน ลำพูนวอริเออร์ ใช่
เมื่อวานมินนี่ก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับบอสตาน
ใช่เธอพูดเธอบอกอย่างนั้นเธอไม่เกี่ยว มันโดนจับพร้อมกัน
คนก็เลยเอาไปพันกันว่าจากบอสตานลำพูนวอริเออร์อะไรเนี่ยแล้วก็มามินนี่
แล้วก็มาต่อถึง ยี่สิบสามคนเป็นตำรวจแปดคนอะไรพวกนี้นะฮะ โยงไปใครต่อใคร
ทีนี้ค่ะทนายเดชากิติวิทยานันต์ค่ะทนายความและประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะคะ
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเกี่ยวกับเรื่องของมินนี่นี่แหละ
ปรากฏตัวออกมามาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอะไรแบบนี้
นายเดชามองแบบนี้นะคุณผู้ชมมองว่าแหม เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีนะเนี่ย
มีการปรึกษาด้านกฎหมายมีทีมกฎหมายช่วยจัดเตรียมประเด็นนะเนี่ย
เป็นการให้สัมภาษณ์แบบมืออาชีพมากทนายเดชามองแบบนี้นะคะ
แล้วก็เหมือนเธอก็ปฏิเสธใช่ไหมว่าเธอไม่ได้เป็นเจ้าแม่เว็บพนัน
แล้วเธอก็ไม่ซัดทอดไปบุคคลอื่นแล้วแก้ต่างให้พันตำรวจเอกภาคภูมิอีกต่างหาก
ว่ายืมเงินกันในฐานะคนใกล้ชิดแถมยังแก้ต่างให้บิ๊กโจ๊กด้วยว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
เดี๋ยวลองฟังเสียงทนายเดชาที่มองต่อการให้สัมภาษณ์ของมินนี่ค่ะ
กันกับพี่หนึ่ง เหมือนเป็นคนรักอีกคนหนึ่งนอกจากภรรยา

นายเดชาบอกว่าโอ๊ยภาพนี้มันทำให้เห็นเลยว่าเดี๋ยวอีกสักพัก
เรื่องราวต่างจะเงียบหายไป
หลังจากที่ก่อนหน้านี้รู้มาว่าเตรียมจะเรียกตัวคนในครอบครัวบิ๊กโจ๊กมาสอบปากคำด้วยซ้ำ
ก็คงไม่มีแล้วล่ะมั้งคงไม่เรียกใครมาสอบปากคำแล้ว
ส่วนบิ๊กโจ๊กเองก็คงจะกลับไปเป็นโจ๊กหวานเจี๊ยบคนเดิม
ทนายเดชาเลยตั้งคำถามค่ะว่า นี่คือมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เงียบหายไปความความเชื่อผมนะคดีความก็จะอ่อนลง ไอ้ที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ผมได้ข่าววงในจะมีการออกหมายเรียกแม่คุณโจ๊ก ภรรยาคุณโจ๊กนะแล้วก็น้องชายเนี่ย
ผมว่าไม่มีแล้วมันก็เลิกตัวใครตัวมันก็โยกย้ายกันไปผมดูแล้วมันก็ อาจจะเรียกว่ามวยล้มมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า
เรื่องที่จะแฉ นะโจ๊กอัคคณีก็ไม่มีก็ไม่มีแล้วก็กลายเป็นโจ๊กหวานเจี๊ยบ
น้อมถ่อมตนมือไม้อ่อน นะยินดีกับพี่ต่อด้วยครับ
อะไรเงี้ยก็จะกลับมาเหมือนเดิม อืม เห็นมาออกรายการพี่อุ๋ยจุกรูอยู่หลายรอบ ค่ะ อื ม ไม่มีจุกรูแล้ววันนี้ แกไปไหนแกก็จุกรูตลอด วันนี้จุกรูไม่ออกหรือ ยังไงนะ ฮะทุกผู้ชมครับ
มาถึงบุคคลต่างๆยี่สิบสามคนตามหมายจับล่าสุดพลเรือนสิบห้าตำรวจแปดใช่ไหม ค่ะ
มันขยายเพิ่มได้อีกแล้วไปเจออีกกลุ่มหนึ่งเป็นสื่อมวลชนด้วย
สื่อมวลชนเนี่ย เกือบสิบคนได้นะฮะมีคนหนึ่งใช้ชื่อบุคคลแต่เป็นองค์กรสื่ออีก
ก็เตรียมจะเรียกมาขยายผลหรือว่าจะให้ปากคำก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะที่กองบังคับการตำรวจนครบานห้านะ
ในการที่จะสอบปากคำกลุ่มบุคคลหรือองค์กรสื่อหรือว่าคนที่เกี่ยวข้อง
จากการขยายผลเส้นทางทางการเงิน ที่ต่อจากบัญชีม้า
ที่กล่าวหาว่ามินนี่เนี่ยเขาเป็น ผู้ทำเว็บพนันออนไลน์
ซึ่งวันนี้มีทนายความนะฮะเป็นทีมทนายความที่เขาบอกว่า
เป็นทีมทนายมาจากบิ๊กโจ๊ก นี่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ส่งมาคอยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือกลุ่มบุคคลที่ต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ถึงที่มาที่ไปของเส้นทางการเงิน ก่อนที่จะมีการ ออกหมายเรียก
เพื่อให้มาชี้แจงข้อมูลดังกล่าวเผื่อใครจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แสดงตัวอะไรก่อนเนี่ยถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวทนายของบิ๊กโจ๊ก
จะช่วยให้คำปรึกษา หรือจะช่วยแนะนำอะไรต่างให้
เราก็สอบถามไปยังพลโนตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองนะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
ถึงกรณีที่มีข่าวว่าอาจจะเรียกสอบสื่อมวลชนเจ็ดคนกับอีกหนึ่งองค์กรนะฮะ
ที่มีเส้นทางทางการเงินเชื่อมโยงมาจากบัญชีม้าของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
พลตรีธวัชเกียรติบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเปิดเผยรายละเอียดในคดีได้
เพราะขณะนี้มีการแต่งตั้งพลโนตรีสำริดเกตแย้มผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเรื่องนี้ ต้องขึ้นอยู่กับพลตรีสำริดเป็นผู้พิจารณา
ว่าจะเรียกใครมาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไม่
ส่วนเป็นท่านพลตรีสำริดครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน มอบหมายไปแล้วเป็นผู้กับท่านผู้การสำริดครับ อ่า ฐานะที่คดีเก่าเนี่ยต้นเรื่องคือที่ทุ่งมหาเมฆเนี่ยตรงนี้เรื่องมันเสร็จหรือยังหรือว่าจะต้องมีการเรียก ใครมาอ่าโดยเฉพาะคุณมินมิลลี่เนี่ยฮะจะต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมไหม ก็อยู่ระหว่างสอบสวนอยู่ครับ
ยังครับยังไม่ทราบละเอียดเพราะว่าเป็นของคณะใหญ่ยังไม่แจ้งมา อ๋อ

นี่พอนักข่าวทราบแบบนี้เนี่ยว่าเออท่านมนตรีสำริท
ท่านก็จะเป็นผู้ดูแลเรื่องของการเรียกบุคคลมาสอบสวนในคดีพนันออนไลน์ตรงนี้ใช่ไหม
ก็พยายามที่จะไปถามท่านนะฮะท่านผู้ชมครับปรากฏว่า
พลตรีสำริดนะครับตามข้อมูลนะฮะบอกว่าท่านเกษียณอายุราชการ วันนี้นะฮะ
เพราะวันนี้วันทำการวันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สามสิบกันยายนวันนี้ยี่สิบเก้าแล้ววันศุกร์นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอ การตั้ง คณะกรรมการสอบสวนชุดใหม่ขึ้นมาอีกหรือเปล่า อ่า อืมค่ะ
เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายพนันออนไลน์ขยายผลถึงบัญชีม้าต่างเนี่ยนะครับ
ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งที่เป็นคนใกล้ชิดของบิ๊กโจ๊กเป็นหนึ่งในแปดที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ต้องสู้คดี
เพราะว่าเป็นคนที่ถือเงินให้กับบิ๊กโจ๊กจ่ายค่านั่นค่านี่ให้กับบิ๊กโจ๊กที่เส้นเงินมันสาวไปถึงประมาณนี้
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทคริสปริยเกตนะคะรองผู้กำกับสภ.สำโรงเหนือก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
คือเป็นคนดูแลเรื่องเงินทั้งหมดให้กับบิ๊กโจ๊กเหมือนกับเป็นพ่อบ้านอะ บิ๊กโจ๊กก็ให้เงินเอาไว้แล้วก็ไปจ่ายค่านู่นค่านี่อะไรแบบนี้ค่ะอืม
วันนี้ไปพร้อมกับทนายความไปพบพนักงานสอบสวนประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็ออกมายืนยันว่าสามารถชี้แจงเส้นเงินได้ทั้งหมด
เป็นเส้นเงินที่บริสุทธิ์ใจมั่นใจในความบริสุทธิ์

เพราะว่าให้ข้อมูลไปกับพนักงานสอบสวนหมดแล้วค่ะ

ที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นเอี่ยวกับบัญชีม้า
ก็บิ๊กโจ๊กเคยบอกแล้วแหละว่าเนี่ยก็เปรียบเสมือนพ่อบ้านส่วนตัว

คือเป็นคนใกล้ชิดมากมากจริงก็เส้นเงินสำคัญ
ก็ต้องไปชี้แจงกับทางพนักงานสอบสวนให้ชัดเจนนะคะ ครับ
คือวันนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทางบิ๊กโจ๊กเองก็ไปยื่นคำร้องต่อสาร
ว่าการขอหมายค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
มันเป็นการเบิกการเท็จให้การเท็จอะไรต่อสารหรือไม่อย่างไร
ที่ไปขอหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก ที่ซอยวิภาวดีหกสิบ
เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้บอกว่าบ้านหลังเนี้ย

แม้จะมีชื่อเป็นญาติเป็นบุคคลอื่นก็ตาม

ไม่อย่างนั้นศาลท่านอาจจะให้ทำกระบวนการขั้นตอนออกหมายเรียก
หรือว่าเรียกมาสอบถามถามข้อมูลก่อนไม่ใช่มาจับเลย
มีหมายจับแบบมีหมายค้นแบบนี้มาอย่างนี้

ทางศาลอาญาได้ ออกเอกสารข่าวนะฮะ
มายังสื่อมวลชนเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยเนื้อหาเนี่ยบอกว่า กรณีที่มีเจ้าพนักงานตำรวจได้นำหมายค้น
ตำแหน่งระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข่าวว่าเป็นบ้านพักอาศัยของตน
ตำรวจผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นหลอกลวงศาลด้วยการปิดบังข้อเท็จจริง
ไม่ให้ข้อมูลต่อสารว่าบ้านหลังที่ขอให้ออกหมายค้น
เป็นบ้านพักของราชการตำรวจตำแหน่งระดับสูง
เป็นเหตุให้สารออกหมายค้นไปโดยผิดหลงนั้น
สารอาญาได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าศาลอาญาออกหมายค้นไปโดยชอบ
ตามพยานหลักฐานที่ผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นนำเสนอ
โดยไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าที่ระโหฐานนั้นจะมี
ราชการตำแหน่งระดับสูงหรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง
บุคคลสำคัญคนใดเป็นเจ้าของหรือครอบครองอาศัยอยู่หรือไม่
แต่ในการยื่นคำร้องขอให้ออกหมายค้น
หรือในการนำเสนอพยานหลักฐานต่อสาร
ผู้ร้องมีหน้าที่ต้องเบิกความหรือให้การต่อสารตามความเป็นจริง
โดยไม่ปิดบังข้อมูลว่าบ้านหลังที่ขอค้น
มีบุคคลซึ่งดำรงตำแหน่งราชการระดับสูง
หรือผู้มีตำแหน่งระดับสูงหรือบุคคลซึ่งสังคมให้ความสำคัญ
โดยฐานะหรือโดยสถานภาพทางหน้าที่การงาน
ครอบครองเป็นเจ้าของหรือพักอาศัยอยู่หรือไม่
เพื่อให้ศาลจะได้ใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคำร้อง
ขอให้ออกหมายค้นอย่างรอบครอบ ว่ามีเหตุที่จะออกหมายค้นตามกฎหมายจริง
ตามที่เจ้าพนักงานผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นดังกล่าวอ้างหรือไม่
มีเช่นนั้นแล้วหากได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนย่อมมีความเสี่ยงที่จะกระทบสิทธิเสรีภาพ
ขั้นพื้นฐานในการครอบครองอยู่อาศัยในเคหสถานของบุคคลโดยปกติสุข
ดังนั้นสารอาญาจึงอยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบต่อไปว่า
มีกรณีที่เจ้าพนักงานผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นหรือผู้ที่ให้การเป็นพยานในชั้น
ขอให้สารออกหมายค้นเจตนาปิดบังข้อเท็จจริงต่อสาร
ในการนำเสนอพยานหลักฐานตามที่มีการเสนอข่าวหรือไม่
ก็ต้องรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทางศาลอาญากันต่อไปนะฮะ อืม อ่า อืม อะ
คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่ามีพิธีอำลาตำแหน่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

ทันทีที่เริ่มพิธีกองตำรวจเกียรติยศได้ตั้งแถวทำความเคารพ
บันเลงเพลงมหาเริกต่อด้วยการตรวจแถวกองเกียรติยศ
จากนั้นค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์พร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ได้เข้ากราบสักการะอนุสวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
จากนั้นทั้งหมดได้เดินกลับเข้าไปในอาคารหนึ่งเพื่อถวายความเคารพพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า
แล้วได้ขึ้นไปที่ห้องประชุมศรียานนท์เพื่อร่วมพิธีกล่าวอำลาผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ
บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นค่ะแต่ก็ไม่มีพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
ไม่มีบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเข้าร่วมพิธีส่งมอบแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวมาตามกันต่อกันแล้วกันนะครับมีอีกหลายแง่มุมแล้วฮะให้พูดคุยกันนะครับ